คุณผู้ชมคะเราได้นำเสนอเรื่องของมูลนิธิเพื่อนช้างที่ผู้ก่อตั้งเขาบอกว่า
ทำต่อไปไม่ไหวและมีปัญหาเรื่องของสุขภาพมีปัญหาเรื่องของเงินทุนนะคะ
หลังจากมีข่าวนี้ออกไปตอนนี้เนี่ยคนในวงการบันเทิงก็มีการโพสต์ภาพกันเยอะเลยค่ะ
เชิญชวนให้ร่วมการบริจาคให้กับทางมูลนิธินะคะเนี่ยค่ะ
คนละบาทก็เจ็ดสิบล้านบาทแล้วศิลปินดาราหลายคนเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณไม้พิรัตน์ออมสุชาแต้วณัฐพรดีเจต้นหอมสกุลตลา
อดีตนางสาวไทยคุณเจี๊ยบละละนาคุณอาร์ตพระสุทธิ์เป็นต้นก็แชร์ภาพภาพนี้นะคะ
เป็นภาพนางสาวโซไรดาซานวาลาที่ถ่ายภาพคู่กับช้าง
แล้วก็มีข้อความที่มูลนิธิเพื่อนช้างกำลังจะยุติบทบาทเพราะว่าขาดสภาพคล่องทางการเงิน
แล้วก็ระบุข้อความรณรงค์ให้คนไทยหยิบยื่นน้ำใจคนละเล็กคนละน้อย
เพื่อช่วยเหลือช้างไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้
ในวงการบันเทิงบางส่วนบริจาคไปแล้วนะคะ
คุณแท็กพระรันยูก็โพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัว
หลังจากร่วมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิ
แล้วก็เชิญชวนให้ช่วยกันบริจาคนะคะ
คุณมาช่าค่ะก็โพสต์ภาพตอนที่เธอร่วมบริจาคเงิน

ถ้าหากว่ามูลนิธิต้องยุติลง
แล้วก็เชิญชวนแฟนให้ช่วยกันบริจาคเงิน
เพื่อให้มูลนิธิเพื่อนช้างสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะ
เพราะว่าเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์
ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ
ถ้าจะต้องมายุติบทบาทลงหลายคนก็เสียดายนะคะ
อยากจะให้ช่วยเหลือช้างต่อไป